ส่งกันมาส่งกันมาเยอะนะครับกับไอเดียที่ว่า
อังเปล่าจากตลอดข่าวนั้นควรจะเป็นอะไรดีในวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวเราจะทำการมอบให้กับคุณผู้ชมนะครับ
บางคนบอกมาว่าขอนี่เลย สามตัวตรงได้ไหมอังเปาจากตลอดข่าว อะไรคะ
อ่างเปล่าเป็นสามเลยเหรอคะสามตัว
คืออยากได้อะไรสามตัวตรงเนี่ย คืออยากได้สามอย่าง
อยากได้อะไรบอกชัดอะไรตรงบอกมาก็แล้วกันนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยจะพาไปสักการะไปเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตก่อนนะคะ
พาไปดูพิธีบวงสวงปิดป่าเปิดเขานามัศกาลรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชกูฏนะคะ
เมื่อวานนี้เขามีการทำพิธีกันค่ะประชาชนโอ้โหเดินทางไปร่วมงานกันจากทั่วประเทศนะคะ ครับ
คน ไปที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏนะคะตำบลพลวงกิ่งอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี
ที่นี่เขามีการจัดงานนามัศกาลรอยพระพุทธบาทขึ้นค่ะ
โดยมีนักแสวงบุญจากทั่วประเทศมาร่วมพิธีกันมากมายอย่างที่บอกไปนะคะ
สำหรับพิธีปิดป่าเปิดเขาเปิดงานนามัศกาลรอยพระพุทธบาทอย่างเป็นทางการแบบนี้คุณผู้ชม
ซึ่งเขาคิชกูธเนี่ยนะคะถือว่าเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทย
แล้วตามความเชื่อนะคะสถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าในอดีตนั่นเอง
ปัจจุบันได้มีการจัดการเดินป่าขึ้นเขายอดเขาคิชกูธนะคะ
เพื่อไปสักการะรอยพระพุทธบาทจนกลายเป็นงานประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมานานแล้ว
เขาเชื่อกันว่าถ้าใครมีโอกาสได้ไปสักการะไปขอพรให้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีจะสมหวังกลับมา
แล้วกลับมาก็จะมีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะก็คือมีความศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตแล้วก็จะมีเทพยดาที่ปกปักรักษารอยพระพุทธบาทแห่งนี้คุ้มครองเรา
และที่สำคัญคือเป็นการฝึกจิตใจให้มีความ อดทนไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากเพราะว่ากว่าจะเดินขึ้นไปถึงยอดเขาได้เนี่ยใช้เวลานานนะคะคุณผู้ ชมอดทนครับ
ในปีนี้เขาเปิดให้ประชาชนนักท่องเที่ยวนักแสวงบุญขึ้นไปกราบไหว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ไปได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ ห้า กุมภาพันธ์ไปจนถึง ห้า เมษายน ครับ
สอบถามรายละเอียดได้ที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่อยาก
จุดที่เขาจะเตรียมไว้และขอให้ทุกคนตั้งมั่นตั้งใจ
ในช่วงของการเดินทางขึ้นไปนามัศกาลรอยพระพุทธบาทพวง

สิ่งสำคัญที่ต้องเตรียมไปก็คือเตรียมตัวเตรียมใจให้ดี
ใช่ค่ะมีความอดทนมีสติมีความมุ่งมั่นนะคะ

ใครจะไปก็อนุโมทนาสาธุนะจ๊ะ